มาต่อกันที่เรื่องของน้ำกันเลยละกัน
ตอนนี้ทีมข่าวของเราตามมวลน้ำก้อนนี้มาถึงสุโขทัยแล้วนะครับ
มวลน้ำก้อนใหญ่ครับไหลมาจากอำเภอศรีสัชนาลัย
ลงไปที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยแล้ว

ทำให้ทุกหน่วยงานต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
แล้วก็เข้าไปท่วมตัวเมืองของจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสรอัตมรวิรังศรีอรุณ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดสุโขทัยครับ
เจ้าหน้าที่ชนรับประทานสุโขทัยกำลังเร่งนำเครื่องจักรขนาด
เข้ามาตักเศษกิ่งไม้บริเวณเหนือประตูระบายน้ำ

เพื่อให้น้ำนั้นไหลผ่านประตูได้สะดวก

หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
มวลน้ำได้ไหลเข้าพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ
น้ำจากอำเภอศรีสัชนาลัยได้ไหลเข้ามาในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกตั้งแต่เมื่อช่วงสามนาฬิกาที่ผ่านมา
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเปิดประตูระบายน้ำบ้านหัดสะพานจันทร์จำนวนสามบานสูงสองเมตรและอีกสองบานสูงเจ็ดสิบเซนติเมตร
พร้อมเร่งตักเศษวัชพืชและเศษกิ่งไม้ออกจากประตู เพื่อให้น้ำนั้นไหลลงแม่น้ำยมตอนล่างได้อย่างสะดวกนะครับและไม่ให้กระทบกับตัวอาคาร
ส่วนสถานการณ์น้ำตามสถานีวัดน้ำต่างๆนะครับยังคงมีมวลน้ำไหลผ่านอย่างต่อเนื่องโดยที่สถานีวัดน้ำ วาย สิบสี่ อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยมีน้ำไหลผ่าน แปดร้อยหกสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและไหลผ่านประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์อำเภอสวรรคโลก ห้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
สถานีวัดน้ำ วาย สามสิบสาม อำเภอศรีสำโรงมีน้ำไหลผ่าน ห้าร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและสถานีวัดน้ำ วาย สี่ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยมีน้ำไหลผ่าน สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จากการสอบถามผู้บัญชาการกองบัญชาการช่วยรบที่สามที่ได้มาติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมก็ระบุนะครับว่าสถานการณ์น้ำณขณะนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงเนื่องจากปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกทรงตัวแล้วและเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายได้มีการผันน้ำออกทางประตูระบายน้ำทั้งสองฝั่งของแม่น้ำยมโดยเฉพาะการ

หาถ้าเรียกได้ว่าก็แบบชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับต้องต้องดูกันตลอดเวลา
แต่สังเกตดูเศษขยะอะไรต่างที่มากับน้ำแล้วมาติดที่บริเวณประตูน้ำหาดสะพานจันทร์
ปัจจุบันตอนนี้ทางชลประทานก็ได้ นะครับหาเครื่องจักรมา
ขนออกจากประตูน้ำเพื่อให้น้ำมันไหลคล่องขึ้น
ปัจจุบันก็มีแค่ตัวเดียวก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนี้ก็จะมาเสริม เพิ่มขึ้นเครื่องจักรเพิ่มอีกหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ
จากการเฝ้าติดตามระดับน้ำของทีมข่าวตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาของเมื่อวานที่ผ่านมาจนถึงณขณะนี้นะครับ
พบว่าบริเวณบ้านดอนระเบียงอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
มีระดับน้ำสูงที่หกเมตรแปดสิบหกเซนติเมตรซึ่งมีระดับน้ำได้เริ่มลดลงตั้งแต่เมื่อเวลาหนึ่งนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
บริเวณตัวอำเภอศรีสัชนาลัยสูงหกเมตรยี่สิบสี่เซนติเมตรโดยเริ่มลดลงช่วงเวลาแปดนาฬิกา
และบริเวณอำเภอสวรรคโลกสูงเจ็ดเมตรสิบห้าเซนติเมตรซึ่งเริ่มเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่เวลาสองนาฬิกาที่ผ่านมา
และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
หากมีฝนตกหนักในพื้นที่ต้นแม่น้ำยมทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย
จึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
หากเกิดกรณีปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกสูงเกินกว่า เก้า เมตร
อาจจะมีปัญหาในการ ให้น้ำนั้นเอ่อเข้าท่วมในตัวเมือง
เนื่องจากแม่น้ำยมในเขตเมืองนะครับมีลักษณะค่อนข้างแคบ
และมีพื้นที่ต่ำกว่าอำเภอสวรรคโลกครับ
เจ้าหน้าที่จึงฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำยมในเขตตัวเมืองนะครับ
ให้เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งอย่างใกล้ชิด
หากพบว่าน้ำสูงถึงผนังกั้นน้ำ
ก็ควรรีบเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงโดยด่วนนะครับ
และนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยครับ
สราชละวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ